มีข่าวด่วนรายงานเข้ามานะครับว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุเพลิงไหม้
คนงานของบริษัทอิตาเลียนไทยถนนประชาอุทิศ
ย่านดอนเมืองขณะนี้เพลิงลุกไหม้เป็นวงกว้างนะครับ
เหตุการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรเราจะไปติดตาม
จากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากถนนสงประพาดอนเมืองครับ

ที่เห็นอยู่บริเวณด้านหลังของดิฉันอยู่ในขณะนี้นะคะ
เป็นทะเลเพลิงที่บริเวณแคมป์คนงานอิตาเลียนไทย

ที่เจ้าหน้าที่นั้นเข้ามาปฏิบัติการในการสกัดกั้นเพลิง
เพราะว่าบริเวณนี้นั้นอยู่ใกล้พื้นที่ชุมชน
แต่ว่าขณะที่เกิดเหตุเป็นเรื่องที่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
ตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้แคมป์พักคนงานขนาดใหญ่
ที่บริเวณถนนประชาอุทิศเขตดอนเมืองนะคะ
ซึ่งขณะนี้เพลิงทั้งหมดนั้นแม้ว่าจะมีการควบคุมไปได้แล้ว
แต่ก็มีการเผาวอดไปรวมสิบห้าห้องด้วยกันนะคะสำหรับแคมป์คนงาน
แล้วก็อยู่ระหว่างการสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็อยู่ระหว่างในขณะนี้
เป็นลักษณะของการดับเท่าฐานนะคะที่ยังคงหลงเหลือ
แล้วก็ควบคุมเปลวเพลิงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
โดยที่เกิดเหตุนั้นนะคะบริเวณนี้เป็นเป็นแคมป์คนงานของบริษัทอิตาเลียนไทย
บริเวณถนนประชาอุทิศพื้นที่เขตดอนเมืองนะคะ
ซึ่งเพลิงนั้นก็ได้มีการลุกไหม้เป็นวงกว้าง
ตอนนี้นะคะทั้งเจ้าหน้าที่อาสาเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
รวมไปถึงรถน้ำเนี่ยเข้ามาปฏิบัติการในพื้นที่ในการเข้าระงับเหตุ

แล้วก็เริ่มใช้น้ำเมื่อเวลาประมาณสามสิบนิทานาทีที่ผ่านมา
เพื่อที่จะมีการ เพลิงนะคะไม่ให้ลุกไหม้ไปในพื้นที่หมู่บ้านใกล้เคียงค่ะ
แล้วก็จากการสอบถามข้อมูลนะคะ
ต้นเพลิงนั้นมาจากร้านค้าแคมป์คนงาน
แล้วก็มีการลุกลามอย่างรวดเร็วนะคะ
แคมป์งานในบริเวณนี้นะมีร้อยกว่าห้องเลยทีเดียวนะคะ
คนงานที่อยู่ในแคมป์นะมีการหลบหนีออกไปหลบออกไปได้หนีออกไปได้ทั้งหมดนะคะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งถึงสอง คนจากการถูกไฟคลอก
แต่ว่าตัวเลขนี้นั้นยังไม่ได้รับการยืนยันค่ะ
ในการเข้าปฏิบัติการนะคะของทางเจ้าหน้าที่นะคะ
มีการระดมคนมาจำนวนมากทั้ง คนในชุมชนเองนะคะ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะในการเข้าสกัดเพลิงนะคะ
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการดับเท่าฐานนะคะ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
แต่ว่าไม่มีผู้ได้รับบัตรไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บตามที่มีการรายงานมานั้น
มีการนำตัวไปที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช

แล้วก็ขณะนี้นอกจากน้ำของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ
ที่เข้ามาช่วยสกัดแสงไฟสกัดเพลิงนั้นนะคะ

ทำให้การสกัดเพลิงนั้นทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
วิมลวันธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนประชาอุทิศเขตดอนเมืองค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณวิมลวันครับ

ซึ่งเพิ่งเกิดเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ